คุณผู้ชมคะ ลุงพลค่ะนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสามข้อหานะคะที่เกี่ยวเนื่องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่อะค่ะ
ตอนนี้ลุงพลอยู่ที่สพกกตูมนะคะที่มุกดาหาร
เพราะว่าก็มีการพยายามที่จะยื่นขอประกันตัวแต่ว่าเป็นวันหยุดก็ต้องรอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวลุงพลไปศาลทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดบอกว่า
งั้นเดี๋ยวจะไปยื่นประกันตัวอีกทีที่ศาลวันพรุ่งนี้
ทีมข่าวของเราก็ปักหลักรอทำข่าวอยู่ที่สพกกตูม
คุณผู้ชมเชื่อไหมลุงพลตอนนี้ที่อยู่ในห้องขังของสพกกตูม
อยู่บนชั้นสองนะคะ ร้องเพลง ร้องเพลงแล้วก็ส่งเสียงคุยกับกลุ่มยูทูบเบอร์ที่อยู่ด้านล่าง ยูทูบเบอร์ไปกันเป็นสิบช่องอะสิบช่อง YouTube คำถามคือ ชั้นสองเนี่ยฮะ นี่เสียงแว่วๆเนี่ยเหรอ อุ้ย
แล้วเอ๊ะตำรวจปล่อยให้ลุงพลตะโกนคุยกับกลุ่มยูทูบเบอร์
กลุ่มแฟนคลับปล่อยให้ลุงพลร้องเพลงแบบนี้หรือ
แต่สุดท้ายเนี่ยคือตำรวจไปเตือนนะแต่ประเด็นคือเหมือนกับว่า
ลุงพลตอนอยู่ในห้องขังไม่รู้
ว่ามีแฟนคลับหรือว่ายูทูบเบอร์เนี่ยอยู่ข้างล่างอืม
ลุงพลส่งเสียงเบา คืออยู่ดีๆร้องเพลงทำเพลง
ส่งเสียงเบาออกมาแล้วยูทูบเบอร์เขาโอ้โหตบมือเฮกันใหญ่เลย
ลุงพลเลยอุ้ยเขาได้ยินเรา ใช่ อ๋อข้างล่างมีคนมาอยู่แล้วนี่
เลยยิ่งร้องดังขึ้นดังขึ้นเนี่ยนะคะร้องอยู่สองเพลง
เพลงความจริงในใจ กับเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอ ครับ

กลับนะครับผมครับ เที่ยงกันไม่อยู่
คอยเมตตา ยังไม่ไหวกล่าวหา
ว่าเราย่ำยีความจริงที่เธอใจเรารู้ดี
ยังรักและคอยหวังดี ถูกกล่าวหา ฟ้า
ในวันนี้
ใจบอกเคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลาย
เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ

เจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ย หากว่า
คนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อลา ขอ
พอแล้วเนาะคุณจะแหบมีมีเสียง
ยังมันยังแอบเราหลายเพลงแล้ว
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมคะ
คือยูทูบเบอร์เนี่ยเขาจะอยู่ตรงข้างล่างแล้วก็เหมือน
ลักษณะเนี่ยตะโกนขึ้นไปส่งเสียงตอบโต้กันคำถามมันก็คือว่า แม่ หนึ่งก็คือ
ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยมีคนอื่นไหม
ค่ะคือในห้องขังของสพกกตูมเนี่ยอย่างที่บอกอยู่ชั้นสอง
ทำไมถึงตะโกนร้องเพลงอะไรเสียงดังออกมาได้ขนาดนี้

ใช่นักข่าวบอกว่าอยู่ตรงกลาง

คือกลุ่มยูทูบเบอร์ที่นั่งอยู่ข้างล่างตรงนั้นคือไม่ได้มองเห็นนะมองไม่เห็นนะคะ
ลุงพลเองก็ไม่สามารถมองออกมาข้างนอกเห็นกลุ่มยูทูบเบอร์หรือแฟนคลับข้างล่างได้นะคะ ครับ

คือจังหวะตัวเองทำเพลงอยู่แล้วได้ยินเสียงข้างล่างเขา ตบมืออะไรก็เลยรู้กันแล้วก็กลายเป็นการตะโกนคุยตอบโต้กัน
ใช่คือลุงพลเนี่ยค่ะเริ่มส่งเสียงฮัมเพลงเนี่ยตอนประมาณทุ่มสี่สิบนาที
เริ่มส่งเสียงออกมาจากห้องขังแต่ตอนแรกมันเบาเสียงเบาแต่พอส่งเสียงมาปุ๊บ
มีเสียงตอบรับจากข้างล่างจากกลุ่มยูทูบเบอร์ทีนี้ล่ะเลยเสียงดังขึ้นเลย
แล้วตำรวจก็ปล่อยให้ร้องเพลงอยู่ก็นานพอสมควรนะสองเพลงนะแล้วเสียงดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นเรื่อย
เนื้อหาของเพลงก็เหมือนกับว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิดอะไรแบบนี้

ใช่แต่สุดท้ายตำรวจก็ไปห้ามแหละแต่ก็ปล่อยให้ร้องเพลงอยู่ยาวพอสมควร
มันอยู่ที่ว่าในห้องนั้นเนี่ยมีผู้ต้องขังอยู่คนเดียวหรือเปล่า
หรือถ้าอยู่คนเดียว แรกพี่ตำรวจอาจจะมองว่าผู้ต้องหาเขาจะได้คลายเครียด
ก็ คือเราไม่แน่ใจ
ร้องพงร้องเพลงอะไรไปสุดท้ายพี่ตำรวจอาจจะเห็นว่าเฮ้ยรู้สึกจะร้องเยอะไปแล้วนานไปแล้ว
เอาไปตอบโต้กับข้างล่างอีก ก็เลยมาห้ามอะไรอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
กลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยคือเขาสดผ่านช่องยูทูปของเขาตลอดเลยนะ
ช่วงเวลาที่ลุงพลร้องเพลงออกมาจากห้องขังนะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยเข้าไปดู บอกว่าตอนแรกยูทูบเบอร์ที่เฝ้าติดตามลุงพลที่อยู่ในห้องขังของสภกกตูมเนี่ย
บางช่องคนดูแค่สิบคน แต่พอลุงพลเริ่มร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงคนเริ่มดูเป็นหลักร้อยหลายร้อยอย่างเงี้ยค่ะคนก็ดูกันเยอะขึ้นแต่สุดท้ายตำรวจไปเตือนให้ลุงพลหยุดร้องเพลงแต่เมื่อสักครู่นี้ที่ให้ได้ยินเสียงลุงพลพูดทิ้งท้ายกับแฟนคลับและกลุ่มยูทูบเบอร์ด้วยไง
นอนหลับฝันดีนะคนที่นอนอยู่ข้างล่างนั่งกันอยู่ข้างล่างและลุงพลถึงขั้นทิ้งท้ายบอกว่า
ถ้าพรุ่งนี้ยูทูบเบอร์คนไหนไม่มีรถไปศาลเพราะว่าลุงพลต้องไปศาล

ให้ไปเอารถที่บ้านป้าแตนได้เลยนะ อย่างนี้นะคะอืม

จังหวะไม่รู้ยังไงแหละเขาก็เลยมีเสียงตะโกนร้องเพลงตอบโต้กันไปมา

มันก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยมัน
คือทำได้ไหมเราก็ไม่แน่ใจว่าข้อกฎหมายทำได้ไหม
หรือว่าผ่อนปลนว่าคนที่อยู่ในห้องขังจะได้ไม่เครียด
อะไรแบบนี้หรือเปล่าใช่ไหมฮะก็นี่แหละครับต้องบรรยากาศ
เอาไปดูหน้าบ้านหน่อยนะแถวหน้าบ้านลุงพลนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยมีนักปฏิบัติธรรมที่ชื่อโรส
มาจากสกลนครจำได้ไหมฮะเขาเคยมาอยู่เหมือนกัน
สมัยนั้นหมอปลาเขาก็อยู่แถวข้างลุงพลก็เคยวิวาทะอะไรกันอยู่บ้าง
วันนี้มาอีกครั้งนะครับมาที่บ้านกกอกนะฮะ
มาทำพิธีตรงนี้ถามว่าทำอะไร

ที่เขาตามติดชีวิตลุงพลอยู่

เขากั้นเป็นเขตห้ามเข้ามาเตะท่งเตะทู่

ไม่ให้ทำพิธีอะไรก็ไม่ให้ จะอัญเชิญดวงวิญญาณ
แล้วแต่ไม่ให้ครับ ครับ เขาไม่ เขาไม่ให้พวกเราเข้ามา ก็ยังไม่ให้เข้ามา ที่นี้นะคือที่ของบ้านกกอก

ถึง แล้วคุณมาจากไหนคะ ป้าคำ

บรรยากาศตรงนั้นณขณะนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามดูนะครับ
สิบโมงเช้าพนักงานสอบสวนสพกกตูมจะพานายชัยพลไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารไปฝากขัง
ใช่ค่ะทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดที่ทำคดีกับลุงพลบอกว่าก็จะไปยื่นขอประกันตัวที่ศาล
ส่วนคุณแม่น้องชมพู่ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวไว้แล้ว ค่ะ
ว่าออกมาจะยุ่งเหยิงพยานหลักฐานเพราะว่าเคยข่มขู่พยานเอาไว้หลายคน
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าพรุ่งนี้ลุงพลจะได้ประกันตัวหรือเปล่า
เพราะว่าทางป้าแตนภรรยาลุงพลบอกว่าเตรียมหลักทรัพย์เพื่อประกันตัวเอาไว้พร้อมหมดแล้วนะคะ ครับ